กีฬาในช่วงเช้านี้นะครับเริ่มต้นที่ความสำเร็จของสองนักกีฬาไทย
โดยเฉพาะโปรเมเอเรียจุธานุการนะครับ
กับการที่คว้ารางวัลยอดเยี่ยมแห่งปีมากมายของวงการกอล์ฟ
แล้วก็การได้แชมป์นะครับอีกหนึ่งรายการของลักษิกาคำขำครับ
ชิงเงินรางวัลรวม สองล้านห้าแสนดอลลาร์สหรัฐนะครับ
เป็นเงินไทยก็แปดสิบสองล้านบาทที่สหรัฐอเมริกา
วันสุดท้ายครับเอริยาทำสกอร์รวม สิบสอง เรือผ่าได้อันดับ ห้า ร่วม
แล้วก็รับโบนัส หนึ่ง ล้านดอลลาร์สหรัฐเป็นเงินไทยใน สามสิบสาม ล้านบาทโดยประมาณนะครับ
หลังจากที่คู่แข่งอย่างอีบินจีนาซะ ฮาตาโอกะบรูคแฮนเดอร์สันนะครับ
รวมถึงพาร์คซุงฮยุนนั้นจบรายการในอันดับที่ต่ำกว่าเธอครับ
นอกจากนี้ครับเอริยายังคว้ารางวัลแวร์โทฟี่นะครับ
สำหรับนักกอล์ฟที่ทำสกอร์เฉลี่ยต่ำที่สุดของฤดูกาลโดยโปรเมเนี่ยมีสถิติ
หกสิบเก้าจุดสี่หนึ่งห้า ดีกว่าอีบินจีโปรชาวออสเตรเลียอยู่ ศูนย์จุดสามสามสอง ครับ
เอริยากำลังจะอายุครบ ยี่สิบสาม นะครับในวันศุกร์ที่จะถึงนี้
ก็นับเป็นนักกอล์ฟคนแรกในประวัติศาสตร์นะครับ
ที่ครองมือหนึ่งของโลกโดยก่อนหน้านี้ครับก็ได้รางวัลนักกอล์ฟยอดเยี่ยมแห่งปี
รางวัลผลงานดีที่สุดใน ห้า รายการระดับเมเจอร์ แล้วก็เป็นนักกอล์ฟนะครับ
ที่ทำรางวัลสูงสุดแล้วก็โบนัสอีกหนึ่งแสนดอลลาร์สหรัฐนะครับ
ก็รับเพิ่มไปอีกด้วยประมาณสามล้านกว่าบาทนะครับ
ในฐานะนักกอล์ฟที่จบอันดับท็อปสิบมากที่สุดตลอดปีครับ อีกหนึ่งคนครับ
น้องลักษิกาคำขำนะครับแสดงความยินดีกันหน่อยครับ
เทนนิสในวัยยี่สิบห้ามือหนึ่งของไทยแล้วก็เป็นมือแปดสิบเอ็ดของโลก
เอาชนะซาบีนลิซิสกี้นักหวดเยอรมันนะครับอดีตมือสิบสองของโลกไป
สองเซตรวดหกต่อหนึ่งแล้วก็หกต่อสามก็คว้าเงินรางวัล

ต่อจากรายการที่ประเทศอินเดียเมื่อสองสัปดาห์ก่อน
ก็ถือว่าอยู่ในช่วงที่เธอกำลังมั่นใจและอยู่ในฟอร์มที่ดีเลยครับ